คุณผู้ชมค่ะที่สหรัฐอเมริกาเกิดอุบัติเหตุนะคะ
เป็นรถไฟพุ่งชนกับชาญชาลาที่สถานีโฮโบเคนในรัฐนิวเจอร์ซีย์
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บกว่าร้อยคนเลยค่ะ โดยความเสียหายก็ถือว่ายับเยินพอสมควรเลยนะคะ
สำหรับสภาพของรถไฟเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็สถานีด้วย นี่เป็นสภาพตัวรถไฟแล้วก็สิ่งปลูกสร้างภายในชานชาลาสถานีโฮโบเคนรัฐนิวเจอร์ซีย์นะคะ
รายงานข่าวอย่างที่บอกไปเสียชีวิตเนี่ยหนึ่งคนส่วนบาดเจ็บหนึ่งร้อยแปดคนค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งตรวจสอบความเสียหายและขนย้ายผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ
สถานีนี้ถือว่ามีผู้ใช้บริการค่อนข้างมาก
แล้วก็ขณะเกิดเหตุถือเป็นชั่วโมงเร่งด่วนด้วยค่ะ
ผู้โดยสารอยู่บนชาญชาลาหลายร้อยคนเลย
ผู้ที่ยืนรอรถไฟบริเวณชานชาลาแห่งนี้เล่าให้ฟังนะคะว่า
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสยดสยองอย่างมาก
เพราะว่ารถไฟเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วสูงและไม่มีทีท่าว่าจะชะลอลงเลย
ก่อนที่จะพุ่งเข้ามากวาดชนทุกอย่างอย่างรุนแรง
ห่างจากตัวของผู้ที่บอกเล่าเหตุการณ์ไม่ถึงสามเมตรค่ะ
เขาบอกเขารอดมาได้เนี่ยเหมือนปฏิหารเลย
คริสคริสตี้ผู้ว่าการรัฐนิวเจอร์ซี่บอกว่า
ผู้ที่เสียชีวิตหนึ่งคนก็คือหญิงวัย สามสิบสี่ ปี

โดยขณะเกิดเหตุเนี่ยเธอยืนรอรถไฟอยู่ที่ชานชาลานี่แหละ
จู่รถไฟก็พุ่งเข้าใส่
แล้วก็ทำให้มีซากความเสียหายเศษอาคารต่างกระเด็นมาโดนเธอ

ด้านพนักงานขับรถไฟนายโทมัสแกลลาเกอร์วัย สี่สิบแปด ปี

ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เขาก็ให้ความร่วมมือในการสืบสวนเป็นอย่างดีนะคะ
สาเหตุเขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดทางเทคนิค
ซึ่งตอนนี้กำลังรอผลสอบสวนอย่างเป็นทางการอยู่ค่ะ